กราบแม่นางนอน ข้าอ้อนวอนส่งคืนน้องชาย
น้องผมเขาหาย เข้าไปติดในถ้ำหลวง
ประชาชนคนไทย ทุกคนจิตใจเป็นห่วง
น้องติดอยู่ในถ้ำหลวง จนป่านนี้ยังหาไม่เจอ
ระดมกำลัง หน่วยงานรัฐบาลเอกชน
สู้พายุฝน สิบสามคนต้องรอดปลอดภัย
ดทนหน่อยนะ พี่เขากำลังเข้าไป
พวกเจ้าต้องรอดปลอดภัย อดทนเข้าไว้
ณที่หมูป่า วอนฟ้า เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิบสามชีวิต คุ้มครองน้องของผมที
ป่านนี้คงลา คงเหนื่อยคงหิวเต็มที
ขอให้ไม่กี่นาที เด็กกลุ่มนี้พี่เขาหาเจอ
เจ้าป่าเจ้าเขา ช่วยคุ้มครองน้องผมให้
ที
สิบสามชีวี จนป่านนี้ไม่รู้อยู่ไหน
กราบแม่นางนอนข้าอ้อนวอนส่งคืนน้องชาย
พ่อแม่จะขาดใจตาย ส่งคืนลูกชายให้เขาที

เป็นกำลังใจ

ไปถึงถ้ำหลวง ส่งกำลังใจถึงเจ้าหน้าที่
ตำรวจทหาร หน่วยซิลกู้ภัยพี่พี่
ช่วยน้องให้รอดชีวีหมูป่าที่นี้ต้องรอดชีวา
วอนฟ้า เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิบสามชีวิต คุ้มครองน้องของผมที
ป่านนี้คงลา คงเหนื่อย คงหิวเต็มที
ขอให้ไม่กี่นาที เด็กกลุ่มนี้พี่เขาหาเจอ
เจ้าป่าเจ้าเขา ช่วยคุ้มครองน้องผมให้ที
สิบสามชีวิต จนป่านนี้ไม่รู้อยู่ไหน
กราบแม่นางนอน ช่วยอ้อนวอนส่งคืนน้องชาย
พ่อแม่จะขาดใจตาย ส่งคืนลูกชาย
ให้เขาที
เจ้าป่าเจ้าเขา ช่วยคุ้มครองน้องผมให้ที
สิบสามชีวี จนป่านนี้ไม่รู้อยู่ไหน
กราบแม่นางนอนข้าอ้อนวอนส่งคืนน้องชาย
พ่อแม่จะขาดใจ ตายส่งคืนลูกชาย
นะแม่นางนอ